นั่นก็คือบุรีรำปิดฉากฟุตบอลไทยในทุกรายการ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งรายการนั่นคือฟุตบอล
รายการชิงแชมป์ลีกดิวิชั่น๒
เพื่อหาทีมมาเล่นในดิวิชั่น๑ฤดูการหน้า
ปรากฏว่าเกมนัดชิงของรอบแชมป์เอสลีกนั้นก็เป็นทางอุบล
ที่เอาชนะสตูนไปได้แล้วก็ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่าสี่ทีมที่จะได้สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยมีใครกันบ้าง
แต่ว่าต้องตัดสินกันในรอบแชมป์ลีกนะครับคือแชมป์ชนแชมป์ครับ
นัดชิงเกมที่สองนะครับเตะกันสองนัดที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังครับ
อุบลชุดสีเขียวนะครับเจอกับสตูนยูเนเต็ด
เกมแรกอุบลชนะมาก่อน เจ็ดศูนย์ นะครับในการเล่นในบ้าน
กลับมานัดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มเฉียบเลยครับ
เอาชนะได้ สองศูนย์ จากการทำประตูของคาริโรเบิร์ตแล้วก็อนุกรสางรำ
รวมผลสองนัดอุบลนั้นเอาชนะขาดลอย เก้าศูนย์ ครับ
คว้าแชมป์ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง
ได้สำเร็จพร้อมกับเงินรางวัล สองล้านห้าแสนบาทครับ
ก็เป็นทีมที่สามจากโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานนะครับ
ต่อจากบุรีรำแล้วก็ร้อยเอ็ดที่ได้แชมป์ในรายการดิวิชั่นสองครับ
ส่วนสตูนนั้นรับเงินหนึ่งล้านบาทนะครับในฐานะรองแชมป์

หลังจากที่จะต้องโดนลงโทษแบนทีมถึงสามปี
ด้วยการจากเหตุการณ์ที่แฟนบอลนั้นวิ่งลงมาทำร้ายผู้ตัดสินนะครับ
ในเกมพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ก็ถือว่าปิดฉากลงไปสามปีแบบยิ่งใหญ่นะครับ

ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับแฟนบอลนะครับ
ในการเชียร์ฟุตบอลให้ถูกต้องครับ
เรื่องราวของการเลื่อนชั้นการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกเหนือจากอุบลยูเอ็มทีแล้วจะมีขอน
จะขึ้นมาเป็นสี่ทีมที่จะเป็นน้องใหม่ในลีกดิวิชั่นหนึ่งครับ ขณะที่ลีกภูมิภาคนะครับ
ใครยังจำกันได้บ้างสิบปีที่แล้วครับก็มีหลายทีมที่คว้าแชมป์พร้อมกับก้าวขึ้นไป
หลีกสูงสุดนะครับอย่างเช่นเมืองทองที่คว้าแชมป์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ
บุรีรำนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ราชบุรีคว้าแชมป์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้แชมป์แต่ว่าขึ้นมาแล้วก็รถแล่นในหลีกสูงสุดก็คือ
นครราชศรีมาได้รองแชมป์ในปีที่ราชบุรีนั้นคว้าแชมป์ดิวิชั่นสองครับ
ไปที่เกมอุ่นเครื่องฟุตบอลชายหาดกันบ้างที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ทีมชาติไทยครับในชุดสีน้ำเงินเจอกับทีมชาติกาต้าคู่นี้
ผลการแข่งขันเล่นกันสามพีเรียสปรากฏว่า
ทีมชายหาดไทยนั้นย้ำแค้นชนะไปได้ ห้าต่อหนึ่ง
โดยได้ประตูจากโคมกฤษณน่านวัชระเลภัยจิต
เหมาคนเดียวสองลูกอีกหนึ่งประตูได้จากพงศักดิ์คงแก้วครับ
สำหรับทีมชายหาดไทยนั้นก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องแบบนี้
เพราะว่าจะเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งขันฟุตบอลชายนะครับ
เป็นรายการชายหาดชิงแชมป์อาเซียนในเดือนมกราคมที่ประเทศเวียดนามครับ